จากกระแสดราม่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ร้อนแรงมากเลย
สำหรับรายการช่องส่องผีที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะพี่บ๊วยเชษฐวุฒิหนึ่งในพิธีกรรายการช่องส่องผีเนี่ยค่ะ
เมื่อช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมาสดร้อนเลยนะคุณผู้ชม
จนถึงตอนนี้ก็ยังออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวอยู่นะคะยังไม่จบเลยนะคะ
จากเดิมเนี่ยทีมงานแล้วก็พิธีกรทุกคนจะแถลงข่าวในภายหลังจากการที่
จัดงานช่องส่องผีเชิญทำบุญตั้งจิตอธิษฐาน
เนื่องในวันเข้าพรรษาก็คือวันจันทร์ที่หกกรกฎาคมที่จะถึงนี้
แล้วก็เลยตัดสินใจยกเลิกไป
โดยให้เหตุผลว่าสถานการณ์และความไม่สะดวกในการจัดงานค่ะ
ประเด็นหลักที่พี่บ๊วยเนี่ยโดนหนักหน่อยเนี่ยนะคุณผู้ชม
ก็เห็นว่าจะเป็นเรื่องปมเงินรับบริจาคนี่แหละค่ะ
ที่เงินถูกโอนเข้าบัญชีพี่บ๊วยคนเดียวตลอดเลย
ใบอนุโมทนาบัตรเนี่ยก็ออกมาในชื่อของพี่บ๊วยด้วยเช่นเดียวกัน
คนก็เลยสงสัยในเรื่องของความโปร่งใสตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชม

นี่ยังไม่นับรวมเรื่องของการดำเนินรายการของพิธีกรร่วม
อย่างอาจารย์เรนนี่นะที่มีคนกล่าวหาว่าบิดเบือนประวัติศาสตร์บ้าง
หรือว่าคอมเมนต์ต่างนานาเยอะแยะมากมาย
และสดร้อนตอนที่พี่บ๊วยแถลงอยู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ก็คือมีทั้งพี่บ๊วยมีทั้งคุณเจมส์พิธีกรร่วม
และตัวแทนอาจารย์เรนนี่ที่ออกมาแถลงข่าวร่วมกันวันนี้
คืออาจารย์เรนนี่ไม่มาเพราะว่าไปทำบุญที่เชียงใหม่
ตามกำหนดการที่วางเอาไว้อยู่แล้วนะคะ

ค่อนข้างเป็นการแถลงข่าวที่พี่บ๊วยมีอารมณ์นะ
อารมณ์ค่อนข้างฉุนนิดนึงคือเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเหมือนเป็นจำเลยสังคมเลย
เหมือนแบบเป็นคนช่อกงลวงโลกหลอกลวง
โดนคำถามหรือว่าคอมเมนต์หยาบคายเยอะแยะมากมาย
คือพี่บ๊วยเขาบอกตัวเขาเนี่ยอ่านเรื่องราวของกระแสสังคมในโลกโซเชียลเนี่ยตลอดนะ

เพราะว่าพี่บ๊วยบอกว่าเหมือนตัวเองโดนรัวหมัดใส่เลยนะ
ตื่นเช้ามาโอ้โหไม่โอเคเลยอะ
ปวดหัวมากมึนหัวมาก
บ๊วยอธิบายเอาไว้ว่ามีการคุยกับสรรพากรนะฮะ

ชื่อบัญชีที่หลายคนสนใจสงสัยก็คือชื่อบัญชีที่เปิดรับบริจาคเป็นชื่อของพี่บ๊วย
ใบอนุโมทนาบัตรก็เลยออกเป็นชื่อพี่บ๊วย

เขาก็เลยเอาเอกสารการโอนเงินบริจาคทั้งหมดจากญาติธรรมมากองให้ดูเลยค่ะคุณผู้ชม

แล้วพี่บ๊วยก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปแก้ไขนะเพื่อความสบายใจ
ว่าเวลาบริจาคเนี่ยจะออกใบอนุโมทนาบุตรเป็นเชษฐวุฒิวัชรคุณและครอบครัวช่องส่องผี
บริจาคโดยไม่เอาเงินบริจาคทั้งหมดไปหาประโยชน์จากการลดหย่อนภาษี
จะได้หมดคำคอรหาในเรื่องนี้ไป
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้หากินกับเรื่องบาปบุญผีวิญญาณ
อย่างที่ถูกโจมตีอยู่อย่างหนักในตอนนี้นะคะ

ที่ออกมาเคลียร์เรื่องของกรณีที่หลายคนบอกว่า

และออกใบอนุโมทนาบัตรมาแล้วเนี่ย
เอาไปลดหย่อนภาษีส่วนตัวหรือเปล่า
อันนี้ประเด็นนี้พี่บ๊วยออกมาเคลียร์เรียบร้อยแล้ว

ก็คงจะต้องมีอีกหลายประเด็นที่ให้ติดตามกันไปคุณผู้ชมค่ะ
เคยไปออกรายการนี้ในช่วงแรกก็ยืนยันกับบันเทิงไทยรัฐเลยนะ
ว่าตอนไปบันทึกเทปรายการเนี่ยไม่มีการตัดต่อ
แถมยังเคยทักนะว่าธัญญาเนี่ยธัญญาเนี่ยโดนของคุณสัยแบบนี้คุณผู้ชมนะ
และหลังไมค์อาจารย์เรนนี่ค่ะยังทักว่าพ่อบุญธรรมจะเสียด้วย
ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่เชื่อนะคะแต่ถัดมาอีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
ก็เป็นไปตามที่อาจารย์เรนนี่พูดไว้ทั้งหมดเลยค่ะ
แต่ว่าในกล้องส่องผีอันนั้นก็คือมันต้องใช้วิจารณญาณในการแบบดูจริง
แต่ว่าสำหรับหนูหนูเชื่อนะเพราะว่าคือเหมือนถ้าจะบอกว่าเป็นการตัดต่อ
มันไม่ใช่การตัดต่อมันคือการแบบพอชี้ปุ๊บแล้วเห็นเห็นในกล้องเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรื่องคุณลุงแฟนแฟนแม่ที่อยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีค่ะเป็นพ่อเลี้ยงนี่แหละ
คือตอนนั้นเขาป่วยอยู่แล้วทีนี้หนูก็ถามเขา
เขาจะหายไหมอะไรอย่างนี้คือป่วยหนักอะตอนนั้นน่ะ
ทีนี้แกก็บอกว่าเขาจะอยู่กับเราอีกไม่นานนะ

หนูก็เลยคิดว่าแบบไม่น่าจะไม่น่าจะใช่หรอก
นี้พอหนึ่งอาทิตย์ต่อมาคือคุณลุงเสีย
เสียแบบกระทันหันเลยค่ะ

ผิดถูกก็ว่ากันไปตามผิดถูกนะคะ

ส่วนเรื่องความเชื่อนี้เราก็ไม่ขอลงความคิดเห็น

เรื่องนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองนะคะ